เอามาดูต่อกันที่ความอบอุ่นกันหน่อยดีกว่า
เป็นความอบอุ่นน่ารักลงตัวของคู่รัก
คู่นี้ดิฉันเชื่อว่าพี่แจ๊คน่าจะยิ้มอยู่ในแมส

เอาจริงคู่นี้ดูกี่ทีกี่ที

ล่าสุดเขาควงกันไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดค่ะ

สาวคิมเขาก็ลงภาพสวีทหวานแบบนี้เลยนี่
โอบเอวกันเบาทำปากจูจุ๊บจ้องตากัน
ดิฉันไม่รู้ว่าถ่ายรูปเสร็จเนี่ยจะมีแบบว่าจุ๊บจริงไหม

เห็นไอจีแล้วแบบแหมมดขึ้นเพียบเลยนะคะ
ภาพนี้เป็นการถ่ายภาพของคุณแม่หนุ่มหมาก

เป็นรูปที่มันน่ารักลงตัวเลยนะ

คนในวงการเข้ามาเม้นต์นะอย่างณเดชน์เนี่ยมาเลยนะ
ส่งอีโมติคอนหัวใจด้วย
หลายคนบอกว่าเอาจริงตัวเองมาแซวเขานะ
พี่แบร์น่ะยังไงเงียบนะช่วงนี้รูปคงรูปคู่ลงหน่อย
ขอรูปคู่หน่อยค่ะพี่แบร์

ส่วนฝั่งไอจีหนุ่มมาก็ขอลงภาพนี้เลยค่ะ

ดูแล้วอบอุ่นหลายคนก็บอกว่าคุณหมากเนี่ยคง
เดี๋ยวได้คุณพ่อคุณแม่มาแหละนะคะ
แล้วหมากเนี่ยก็ยังขอแจกความฟินต่อเลยนะคะ
รอดูกันอยู่นะคะหลังจากเรียกเหงื่อเสร็จ
ซูมใบหน้าใกล้เผยผิวใสแบบนี้โอ้โห
ใสจริงคุณแล้วก็โหมดในสระ
น้ำก็มีนะคะแต่ที่สะดุดตาสุดนี่เป็นไง

แม่ใจบ่ดีเลย

กางเกงน่าจะสั้นกว่านี้นิดนึง

หมายถึงงานผิวอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ก็ยังเนี่ยโอ้โหยังเป็นลอนแบบซิกแพคแน่นไปเลยค่ะคุณ
ค่ะ ดีนะ นี่ขนาดรูปสะท้อนกระจกนะพวกคุณยังอาการหนักเลยนะ
งานก็ดีเนาะ คำหน้าขอชัดๆนะจ๊ะชัดเจนไปเลย
ค่ะอ้าวนะก็แฮปปี้กันไปคลิปนี้เนาะ อืม